แล้วเขาเป็นจะเรียกว่าเป็นพลเมืองดีได้ไหม
คือของหายได้คืนเจ้าด่างเอาไปคืน

เพราะว่าในเฟซบุ๊กนี้เนี่ยนะคะที่เขาโพสต์ไว้เนี่ย
เฟซบุ๊กสุวิทย์โชธรัฐโพสต์ข้อความ
บอกว่าของหายได้คืนไม่รู้จะชมเชยหรือว่ามอบประกาศนียบัตรให้ยังไง
ประกาศมีน้องสุนัขคาบกระเป๋าสตางค์ของคนที่ทำหล่นหาย

เอามาเอามามอบให้กับน้องป้องกันเทศบาลประจำตำบลประจันตคาม
ตามหาเจ้าของโอ้โหแล้วดูสิ
เนี่ยเอามารับกระเป๋าตังค์คืนได้เลยนะก็บอกพี่กัดเอาไว้
นักข่าวของเราไปหาเจ้าของสุนัขค่ะก็คือคุณณรงค์เดชสุภานะคะ
ซึ่งตอนไปถึงเนี่ยนะก็ได้เจอกับเจ้าด่างนี่นี่นี่นี่เจ้าด่างนอนอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ตัวขาวน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะ อายุขวบหนึ่งขวบกว่าๆค่ะเพศ
ก็เดินเล่นอยู่ในบ้านพักตรงนั้นแหละปกติเจ้าด่างเขาจะชอบไปวิ่งเล่น
ขาบขวดน้ำขาบกระป๋องกาแฟเข้ามาในบ้านประจำเลย
แต่วันนั้นเนี่ยเจ้าของเปิดประตูมาอ้าวด่าง
ทำไมวันนี้ไม่คาบขวดน้ำไม่คาบกระป๋องกาแฟ
นี่คาบอะไรมาเนี่ยดังกระเป๋าเงิน ครับ
พ่อพ่อผมคาบกระเป๋ามาฝากพ่อครับแบบนั้นนะคะ
ทีนี้เจ้าของก็เลยเอากระเป๋าสตางค์นี้ไปแจ้งกับนายกเทศบาลประจันตคาม
ของหายได้คืนเพราะเจ้าด่างตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ
เจ้าด่างเป็นพลเมืองสุนัขดีนะฮะ